ท้ายแล้วการเสียชีวิตของชายชาวไต้หวัน
ในโรงแรมย่านอุดมศุกร์กรุงเทพก็สามารถจับตัวผู้ร่วมสังหารได้แล้ว
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีหญิงชาวไทยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

คือวันนี้เนี่ยตำรวจนครบานบางนาครับได้คุมตัวทางด้านของนายชเวลินพเย
หรือว่าเจนซี่อายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวเมียนมา
แล้วก็ในจอนแอคบอลอายุสี่สิบปีเป็นชาวแคมารูนครับ
เป็นสองผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมในชูเฉียงเฉินอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นชาวไต้หวันที่เขาไปเสียชีวิตในโรงแรมย่านอุดมศุกร์กรุงเทพ
ก็นำตัวทั้งสองคนไปฝากขังต่อสารอาญาพระขนงในข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังตำรวจรวบตัวทั้งสองคนได้เพราะว่ามีภาพวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมัดตัวได้อย่างชัดเจนครับ
ในจรเนี่ยนะฮะแต่งกายมิดชิดสวมหมวกสะพายเป้ส่วนนายเจนซี่เนี่ยนะฮะเดินตามหลังมานะฮะนี่เห็นไหมฮะเดินตามหลังในส่วนของ ผู้ตายไปเข้าห้องไปนะ
นายเจนซี่เนี่ยอ้างว่ามีหญิงไทยคนหนึ่งจ้างให้สะกดรอยติดตามผู้ตาย
เนื่องจากผู้ตายเนี่ยมีทรัพย์สินเยอะแล้วก็มีประวัติอาทยากรรมด้วย
ไปเปิดห้องพักเอาไว้ที่โรงแรมจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายน
เข้าไปในห้องของผู้ตายพร้อมกับชายชาวตะวันตกคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนจับผู้ตายไว้ส่วนนายเจนซี่เนี่ยมัดช่วยมัดด้วยเทป
แล้วก็ในจรเนี่ยเป็นคนดูต้นทาง
จากนั้นมรื้อค้นทรัพย์สินของผู้ตายแต่ไม่เจอเงิน
ก็เลยเอาโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์มือถือไป
ส่วนในจรเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อเก่าหาว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนี้มีรายงานนะครับว่าตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผล
สาวไปถึงตัวหญิงสาวชาวไทยที่ว่านี้แหละนะฮะ
ที่ผู้ต้องหาเองซัดทอดไปว่าเป็นหญิงชาวไทยอยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอายุประมาณสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาให้การพาดพิงไปเพราะมีหลักฐาน
แต่ถ้าตำรวจพบว่ามีหลักฐานอย่างเพียงพอก็จะมีการขอสารออกหมายจับหญิงชาวไทยมาดำเนินการต่อไป
แต่เชื่อว่าหญิงไทยคนนี้อาจเป็นตัวกลางในการประสานข้อมูลระหว่างตัวหัวหน้ากับผู้ต้องหาทั้งสองคน ค่ะ

ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่ามีส่วนเชื่อมโยงอย่างไร
ขณะเดียวกันภรรยาของนายจรซึ่งเป็นชาวแคมารูนเนี่ยนะฮะ

เดินทางมาที่สนบังนาเมื่อเช้า ยอมรับว่าสามีรู้จักกับผู้ตาย
โดยมีผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นชาววานูอาตูเนี่ย
หลบหนีไปเนี่ยเป็นคนแนะนำให้เขารู้จักกัน
แล้วทุกครั้งที่ผู้ตายเดินทางมาประเทศไทยก็นัดกินข้าวกันเสมอ
มูลเหตุจงใจภรรยาของจรอ้างว่า
ผู้ตายโกงเงินจากผู้ต้องสงสัยที่หลบหนีไปซึ่งเป็นชาววานูอาตูเนี่ย
ทำให้สามีเนี่ยเหมือนถูกวานให้เป็นคนกลางไปช่วยไก่เกลี่ยไปทวงเงินเอาทรัพย์สินมา
จนวันเกิดเหตุผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นชาววานูอาตูเนี่ย
โทรเรียกสามีไปเดี๋ยวไปเจอที่ชั้นห้าของโรงแรมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นัดเจอแล้วก็นัดแนะให้สามีเนี่ยไปเปิดประตูห้องเปิดเปิดห้องเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
จากนั้นสามีก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มีการโทรไปสอบถามไก่เกลียว
เป็นยังไงบ้างคุยกันได้ไหมสำเร็จไหมแต่มีเสียงเอะอะโวยวายโหกเวก
จากปลายสายเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของสามี สามีก็เลยเอกใจ
อันนี้ภรรยาเล่านะฮะ วนกลับไปที่โรงแรมก็ไปเห็น นะครับ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยกับทางด้านของนายเจนซี่เนี่ยร่วมกันทำร้ายผู้ตายอยู่
เอาสเปรย์พริกไทยฉี่ใส่หน้าสามีพยายามไปช่วยอันนี้ภรรยากล่าวอ้างนะ
สามีพยายามช่วยเอามือไปบังหน้าผู้ตายให้ตอนนั้นสามีเนี่ยบอกว่า
ก็ยังไม่เห็นว่ามีการมัดมือมัดเท้าผู้ตายหรือเปล่าแต่ว่าช่วยอยู่
แล้วเชื่อเหลือเกินว่าสามีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าเพราะไม่ได้มีความขัดแย้งกัน
แค่รู้จักกันเคยทานข้าวกันเฉยแต่คนที่หลบหนีไปซึ่งเป็นชาววานูอตูเนี่ยเป็นตัวการสำคัญของเรื่องนี้
แล้วก็มีหญิงสาวชาวไทยต้องดูว่าเชื่อมโยงอย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดแต่คงต้องติดตามคดีนี้กันต่อไปด้วยนะครับ